ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เราเพิ่งอ่านข่าวไปเอง
มีนักศึกษาที่ต้องบอกว่าจิตใจดีน่าชื่นชมมาก
อุตส่าห์วิ่งลงมากลางถนนโบกรถเพื่อให้รถพยาบาลผ่านไปได้

นอกจากจะขี่ปาดหน้ารถพยาบาลแล้วเนี่ย
ยังชะลอปาดไปปาดมาไม่ยอมให้เขาแซงแถมตะโกนด่าด้วยค่ะ นี่ครับปุ๊บนิดเดียวครับที่ผมจะชนครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ แต่มันก็ยัง อ่า ชะลอนะครับชะลอเพื่อกวนนะครับ เดี๋ยวดูช่วงที่ปาดหน้าผมอีกรอบนะครับแบบนี้นะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของอาสาสมัครกู้ภัยปอเต็กตึงนะคะ
แล้วก็คือเขามาเพลย์ภาพแล้วก็เหมือนภาคให้ดูอีกครั้งนึงว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สามทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ
เขากำลังไปส่งคนเจ็บที่ขาซ้ายหักจากอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับมอเตอร์ไซค์
ก็รีบไปโรงพยาบาลแล้วค่ะมีการเปิดไซเรนขอทางตามกฎ
ทีนี้ระหว่างทางมีพนักงานส่งอาหารขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถกู้ชีพ
รถกู้ชีพต้องเบรกกระทันหันแล้วคนเจ็บในรถอะร้องโอ๊ยออกมาเลยค่ะ
เพราะเวลาเบรกกระทันหันเนี่ยมันมีแรงกระแทกไงแล้วเขาขาหักอะ
เหตุการณ์ยังไม่จบเท่านั้นนะคะก็อย่างที่เขาบรรยายไปในคลิปนั่นแหละ
คนขับรถกู้ชีพก็พยายามประกาศผ่านไมค์แล้วบอกให้คนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ย
บหน่อยก็ยังไม่หลบแถมขี่ปาดหน้าไปมา

เปิดกระจกต่อว่าเลยบอกว่าทำไมคุณขี่รถไม่มีมารยาทแบบนี้
กลายเป็นว่าถูกหนุ่มพนักงานส่งอาหารคนนี้ตอบกลับด้วยประโยคท้าทาย
แล้วก็ยังขี่รถขวางต่อไปเรื่อย
จุดเกิดเหตุที่ไปรับผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่ปากซอยถนนเรียบคลองถนน
ซึ่งเป็นถนนสองเลนนะคะระยะทาง เจ็ดถึงแปดร้อย เมตร ไปทางกาญจนาภิเษก
ตั้งใจจะไปส่งที่โรงพยาบาลเกษมราชอินเตอร์เนชนัลให้ทันเวลา
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยรถทุกคันเขาหลีกทางให้หมดเลยค่ะ
มีมอเตอร์ไซคันนี้คันเดียวขี่ปาดไปก็ปาดมาแล้วไม่ยอมหลีกทางให้
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับนายสมภารแสนล่า
อาสาสมัครกู้ภัยปเต็กตึงที่เป็นคนขับรถกู้ชีพนะคะ
เขาบอกวินาทีนั้นเนี่ยอีกนิดเดียวนะสติเขาจะหลุดแล้วจะจอดรถลงไปเอาเรื่องอยู่แล้วนะ
แต่เสียงร้องของคนเจ็บที่อยู่ภายในรถน่ะดึงสติเขาไว้
เพราะคนเจ็บบอกว่าขอร้องรีบพาพี่ชายไปส่งโรงพยาบาลให้หน่อย
เขาก็เลยตัดสินใจช่างมันก่อนพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลให้ทันเวลาก่อน
หลังจากที่จอดอยู่หน้ารถตู้อันนั้นคือช็อตแรก
หน้ารถตู้ที่รถตู้หลบให้แล้วมีกระบะสีดำข้างหน้าเขา
เขาก็ตามคลิปเขาก็จอดแล้วผมก็เปิดกระจกว่าเขา
อันนี้เขาด่าผมมาผมก็ขึ้นเนี่ยใช่ไหมฮะ
แล้วมีคนเก็บแล้วตอนที่ผมแตะเบรกปึ๊กเนี่ย
คนเจ็บเขาร้องโอ๊ยอะ ทั้งที่เลือดเต็มปากอะ
ซึ่งน้องชายคนเจ็บเองที่นั่งมาในรถกู้ชีพเขาก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะว่า
เขาถูกคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ปาดหน้าจริง

นี่ถ้าไม่ได้คาดเข็มขัดล็อกเบาะเอาไว้เนี่ย
รุ่นพี่เขาที่บาดเจ็บเนี่ยคงคอหักไปแล้วมั้งจากขาหักน่ะ

เพราะว่าปวดขามากแล้วจากขาหัก
เลือดกลบปากด้วยเพิ่งเจออุบัติเหตุมา
แต่เบื้องต้นรุ่นพี่คนนี้อาการปลอดภัยดีแล้วนะคะ
อาสาสมัครกู้ภัยเขาบอกว่าต้นสังกัดบริษัทส่งอาหารเจ้านี้
ติดต่อเข้ามาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาแล้ว
แต่ตัวอาสากู้ภัยบอกว่า ไม่ขอพูดคุยกับต้นสังกัด
อยากให้ตัวพนักงานขี่รถส่งอาหารคู่กรณีเนี่ยติดต่อมาขอโทษเอง
เพราะเขามองว่าเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่เกี่ยวข้องกับต้นสังกัดค่ะ